ไปดูเมนูอื่นกันต่อดีกว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูขนมสามง่าย อะสามง่าย
ง่ายมีทำง่ายขายง่ายได้เงินง่ายนั่นก็คือกุ้ยช่ายทอดแหมเมนูนี้เด็ก
ปรับปรุงแบบสูตรจนมันพัฒนาออกมาเป็นของตัวเอง
แล้วก็ถูกปากถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยว
เริ่มทำมาตั้งแต่ทำแค่ประมาณสามกิโลกรัมทำขายนะ
ตอนนี้ทำกุ้ยช่ายอยู่ที่วันละสิบห้ากิโลกรัม

ซึ่งที่ร้านก็จะมีทั้งแบบนึ่งแล้วก็แบบทอดด้วยเห็นไหม
มีสองแบบให้เลือกทานแล้วแต่ว่าลูกค้าชอบแบบไหน
แต่ว่าที่มันติดอกติดใจสุดก็คือแบบทอดนี่แหละคุณ
เพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าแป้งเขาจะกรอบนอก
แต่ข้างในเนี่ยนุ่มเหนียวหนุบหนับหนึบเลยแหละ
แล้วยิ่งทานคู่กับน้ำจิ้มที่เป็นแบบหวานเผ็ดเล็กน้อยนะคุณ

ดิฉันชอบทานมากเลยนะกุ้ยช่ายเนี่ย
ทานเข้าไปแล้วยิ้มมานี่ฟันเขียวเลยครับ
เขาเรียกว่างานพืชสวนโลกคุณ
คุณวรรณฑรบอกด้วยนะคะว่าภูมิใจมากที่สุด
ก็คือเด็กที่ไม่ชอบกินผัก
พอมากินกุ้ยช่ายทอดของร้านเขาก็จะทำให้เด็กชอบทานผัก

ก็เลยเพิ่มสูตรจากเดิมที่มีแต่ไส้กุ้ยช่ายอย่างเดียว
ก็เพิ่มเป็นแบบมีทั้งนึ่งมีทั้งทอด
แล้วก็มีไส้หน่อไม้มีเผือกมีมันม่วงอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะเป็นตัวเลือกไงให้เด็กได้เลือกรับประทาน
เมนูที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย
การันตีความอร่อยได้จากนักท่องเที่ยวนี่
มาต่อคิวรอซื้อกันไม่ขาดสายเลยนะคะ
โดยเฉพาะเขาบอกลูกค้าชาวมาเลเซีย
เขามาทีไรก็คือเหมาแบบยกถาดอะ
ยกถาดเลยนะยกถาดจริง
ส่วนราคาขายเนี่ยกล่องละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
วันหนึ่งขายได้ประมาณหมื่นกว่าบาท
โอ้โหแสดงความยินดีด้วยนะครับแสดงว่าอร่อยมากเลยทีเดียว

อย่างที่บอกแหละทำง่ายขายง่ายได้เงินง่ายนะคะ
ใครอยากลิ้มลองความอร่อยแบบนี้ไปกันเลย
ทุกคืนวันเสาร์ตั้งแต่สี่โมงถึงสองทุ่ม
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูน
ไปกันได้นะครับที่จังหวัดสตูนก็มีของดีของอร่อยเหมือนกัน ค่ะ